ถ้าเราขอพรเราสมหวังเราก็จะนิยมไปแก้บน ใช่ไหมแก้บนก็จะมีพวกอะไรบ้าง ถูกต้อง
หมูเห็ดเป็ดไก่ไข่ต้มหรืออะไรต่าง แล้วแต่ว่าคุณจะบนบานสารกล่าวอะไรกันเอาไว้นะคะ ที่จะบนเอาไว้
แต่ว่าวันนี้มันจะมีการแก้บนที่มันแปลกแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีการแก้บนแบบนี้ในประเทศไทยของเราด้วย
ดิฉันนำมาฝากคุณชนะและคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงน้องใหม่แกะกล่องของเราจำได้ไหม
กับช่วงของรู้แล้วบอกต่อที่เราจะนำเรื่องราวดีเด็ดแปลกที่เราไม่เคยเห็นที่เราไม่เคยรู้มาบอกต่อคุณผู้ชม
เรื่องที่แต่ละคนไม่เคยทราบพอได้รู้แล้วก็ล็อกอ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนดีมากจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามกันมา
เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งนำเสนอช่วงนี้ไปไม่นานเพราะฉะนั้นแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่า
การแก้บนแบบนี้มันเป็นยังไงมันแปลกยังไงติดตามกันเลยกับช่วงรู้ แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อเรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ การแก้บนจะเห็นกันมาตลอดค่ะส่วนมากก็จะเป็นพวงมาลัย ไข่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าพวงมาลัยประทัดแปลกที่สุดก็กระโดดข้ามคลองว่ายน้ำ

ที่เราได้ยินข่าวฮือฮาในเรื่องของการแก้บนอกหักรักคุดอยากได้งานอยากสอบติด
ก็ต้องมาอธิษฐานขอเมื่อสมหวังก็ต้องนำสิ่งที่เราได้กล่าวไว้
นำมาถวายแก้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นสิ่งของที่คนทั่วไปนิยมก็คงหนีไม่พ้น
หัวหมูเป็ดไก่ไข่ต้มชุดไทยนางรำหรือแม้แต่การฉายหนังภาพยนตร์
ลิเกงิ้วเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเห็นกันจนชินตา
แต่ใช่ว่าของแก้บนจะมีแค่นี้เพราะยังมีสิ่งของรอบตัวเราอีกหลายอย่าง
ที่ไม่คิดว่าจะเป็นของแก้บนได้แต่กลับเป็นที่นิยมนำมาแก้บน
วันนี้เราเดินทางมาที่วัดเถนภายจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาแก้บนด้วยร่มสีชมพูเฮ้ย
ทำไมมันต้องเป็นร่มแล้วทำไมมันต้องสีชมพู
ท่านเจ้าอาวาสวัดเถนพลายมีคำตอบครับ
ที่มาที่ไป ก็เกิดจาก ความศรัทธา ของ พุทธศาสนิกชน ที่ชื่อว่ากลุ่มพรหมโลก
ท่านได้นำพุทธศาสนิกชนมาไหว้พระสวดมนต์
ได้เกิดนิมิตว่าอยากจะสร้างพระพุทธรูปสีชมพูขึ้น
เป็นสีแห่งความรัก
ก็มีญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้ขอพรกัน
ก็เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาว่ากางร่มถวายแล้ว
จะได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของญาติโยม
คนส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้หลวงพ่อสีชมพู
เขามาขอพรอะไรกันครับ
ท่านก็จะประทานในเรื่องของความรัก
ทุกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทางวัดก็จะจัดพิธี
ด้วยสิ่งของที่เป็นอาหารคาวหวานสีชมพูทั้งนั้นเลย
นอกจากจะมาขอพรหลวงพ่อสีชมพูแล้ว
ยังสามารถมาชมความงดงามของหลวงพ่อสีชมพู
พระพุทธรูปทรงเครื่องปางสมาธิ
ประดับอัญมณีแปดสีที่วิจิตรงดงามได้ทุกวัน
แต่ที่วัดแก้บนด้วยของแปลกยังไม่หมดแค่นี้
เพราะยังมีวัดที่แก้บนแปลกไม่แพ้กัน
ที่วัดมหันนภารามวัดเก่าแก่ย่านเสาชิงช้า
ที่มีการแก้บนสุดแปลก
แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องขออนุญาตกราบเรียนถามท่านเจ้าอาวาส
ว่าที่วัดมหันนภารามนี้ชาวบ้านเขานำอะไรมาแก้บนกัน
ของวัดมหันแล้วก็ถ้าบนสำเร็จแล้วก็
เอาตะกร้อมาแก้บนไปอะไรงั้น
เฮ้ยอะไรนะครับหลวงพ่อ
ลูกตะก้อที่เราใช้เตะกันนำมาแก้บนได้ด้วยล่ะครับ
อันนี้เป็นความเชื่อคนรุ่นเก่าว่า
พระร่วงท่านชอบว่าวชอบตะกร้อนะ
รุ่นก่อนสนามหลวงนะมีเล่นว่าวเล่นตะกร้อนะ

เกิดมืดฟ้ามัวฝนครึ้มขึ้นมาเนี่ยเขามองเห็นเหมือนพระร่วงไปลอยอยู่
ถ้าบนสำเร็จแล้วก็เอาตะกร้อมาแก้บนไปอะไรงั้น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทยเรานะ
ลูกตะกร่อของที่วัดมหันนภารามนี้
เป็นมากกว่าของแก้บนนะครับ
เพราะยังสามารถส่งต่อให้เป็นอุปกรณ์กีฬา
ให้น้องได้ไปใช้เกิดประโยชน์อีกด้วย
ที่วิหารหลวงพ่อพระร่วงเปิดต้อนรับทุกท่าน
ทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
วันนี้ทางรายการต้องขอลาไปก่อน
แต่สัญญาครับว่าจะมีเรื่องดีดีเด็ดที่รู้แล้ว
บอกต่อมาฝากอีกแน่นอน เป็นไงไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าการแก้บนแบบนี้ก็มีการแก้บนด้วย
เรื่องดีๆเด็ดๆแปลกๆที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้ว่าแบบนี้ก็มีด้วยเราจะมานำเสนอกันในช่วงของรู้แล้วบอกต่อเดี๋ยวติดตามกันว่า